วันนี้นะคะถือว่าเป็นวันสุดท้ายที่สนามม้านางเลิ้งเนี่ยจะปิด ทำการ อืม
แต่ว่าวันนี้นะคะมีการแข่งขันตามปกติ
ถือว่าเป็นการปิดตำนาน หนึ่งร้อยสอง ปี ของสนามแห่งนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวของเรานะคะได้ลงพื้นที่ไป
แล้วก็ได้ไปสอบถามกับพนักงานที่สนามม้านางเลิ้ง

ที่วันนี้จะได้เป็นการทำงานวันสุดท้ายแล้วนะคะใช่ค่ะติดตาม
บรรยากาศนะคะจากคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสนามม้านางเลิงค่ะ เชิญค่ะ พนักงานหลายคนถึงกับน้ำ
เพราะว่าวันนี้ต้องถือว่าเป็นนัดแข่งม้านัดพิเศษ
ษก่อนที่จะมีการส่งคืนพื้นที่ให้กับสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ค่ะ
เหล่าคนอาชาและประชาชนหลากหลายวัยทยอยเดินทางเข้ามาอย่างราชตรีนามัยสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสนามม้านางเลิ้ง
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
หลังจากที่ทราบข่าวว่าราชตรีนามัยจะจัดการแข่งขันม้านัดพิเศษนัดสุดท้ายทิ้งทวน
ก่อนที่สนามม้านางเลิ้งจะปิดตัวลง
เพื่อส่งคืนพื้นที่ให้สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ในวันนี้
ขณะที่พนักงานสนามม้าต่างบอกว่ารู้สึกเสียใจและใจหายที่ต้องนับถอยหลังการทำงาน
ที่สนามม้าคือชีวิตของพวกเขา
บางคนทำงานมามากกว่า สามสิบ ปี และบางคนก็เติบและโตที่นี่ค่ะ
ที่นี่มากี่ปีแล้วคะ ผมสามสิบสองปีแล้ว ที่นี่เหรอ ครับ สามสิบสอง

เลยเหรอคะโอ้โห
มันอายุมากแล้วไม่คิดแล้วครับต้องพักร่างกายแล้วครับสุดท้ายชีวิต

พระบรมรูปรัชกาลที่หกกันจำนวนมากขณะที่เหล่าอาชาเองก็ได้ทยอยนำม้าเข้าไปยังข้อกักม้า
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
การแข่งขันอำลาสนามม้าไม่ได้มีการจัดพิธีอะไรเป็นพิเศษ
นอกจากการเพิ่มการแข่งม้าจาก สิบสี่ ตัวต่อเที่ยวเป็น สิบห้า ตัวต่อเที่ยว
แล้วก็เพิ่มเงินรางวัลสำหรับม้าแข่งจ็อกกี้
คนเลี้ยงม้าที่ชนะการแข่งขันในอันดับที่หนึ่งถึงสามในแต่ละเที่ยว
เป็นสองเท่าจากส่วนแบ่งของรางวัลปกตินะคะ
ผลเอกบุญเลิศยังมีการเปิดเผยด้วยว่า
ถึงแม้ว่าทางสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
ไม่บอกเลิกสัญญาเช่าและขอคืนพื้นที่
สนามม้านางเลิ้งก็อาจจะต้องปิดตัวลงไม่วันใดก็วันหนึ่งนะคะ
เนื่องจากว่าสนามน้านั้นมีปัญหาประสบการขาดทุนมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
สนามม้านางเลิ้งจะครบ หนึ่งร้อยสอง ปีในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้
แต่ว่าจะมีการส่งคืนพื้นที่ให้กับสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
ในวันที่สี่ตุลาคมนี้นะคะ
ทางด้านของราชตรีนามัยสมาคมก็คาดการณ์ว่า
ในวันนี้การแข่งขันนัดสุดท้ายน่าจะมีประชาชนแล้วก็คนอาชาเข้ามาร่วมงานกว่า หนึ่งหมื่น คนด้วยกันค่ะ
วิทยาวัฒน์รัตนาถ่ายภาพวิมวลวันธรรมพักดี
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ